เป็นหนึ่งในแก๊งเพื่อนสนิทของคุณแตงโมนิดานั่นเองค่ะ
ล่าสุดนะออกมาคอนเฟิร์มกับบันเทิงไทยรัฐแล้วบอกว่า
หลังเสร็จสิ้นคดีนะแล้วก็จัดพิธีศพให้พี่สาวแล้ว
เธอและเพื่อนเนี่ยจะทำสารคดีชีวิตค่ะของแตงโม
ให้เหมือนนักร้องคนดังเอมมี่ไวท์ฮาวส์คนนี้เลย

แล้วก็ตัวเธอนี่แหละโดยจะควักเงินนะคะออกทำเองทั้งหมดเลย
นำเสนอเรื่องราวชีวิตของแตงโมทั้งหมดค่ะ
ทั้งเรื่องงานเรื่องความรัก
มุมน่ารักที่หลายคนยังไม่เคยรู้มาก่อน
แล้วก็ต้องไปขออนุญาตคุณแม่พนิดาก่อนนะคะ

ก่อนจะนะคะแล้วก็ขอให้เสร็จสิ้นนะคะเรื่องคดีจัดงานศพให้แตงโม
ค่อยมานั่งประชุมกันอีกทีก็แล้วกัน
โดยตั้งใจว่าจะทำให้เสร็จสิ้นแล้วก็ทันออกมาในทุกคน
ให้ทุกคนได้ดูในวันครบรอบการเสียชีวิตหนึ่งปีของแตงโม
กุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงค่ะ
เราอยากทำด้วยใจของเราจริง

เราอยากทำเพื่อเก็บไว้
ไม่อยากให้ทุกคนลืมชื่อพี่โม
คุณแม่ก็ต้องมีการพูดคุยและมีการขอเป็นกิจจัดลักษณะค่ะ
ยังไงก็ต้องขอให้คุณแม่อนุญาตด้วย
ที่โมคาดการณ์ไว้ก็คือ
ก็อยากจะให้เผยแพร่หรือว่าออนแอร์
พอดีครบรอบหนึ่งปี
ถ้าเป็นไปได้นะคะถ้าทันนะคะเพราะว่า
งานมันใหญ่มากจริง ค่ะเป็นบิ๊กโปรเจกต์เลยเนาะ
การทำสารคดีเรื่องนึงเนี่ยรายละเอียดมันเยอะมากนะ

มันมีประเด็นนี้ดราม่าเกาเหลากับนิกคุณาทิพย์ค่ะ
อดีตหวานใจที่แตงโมนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะ

สาวโมอามีนาค่ะยืนยันว่าวันงานไว้อะไร

คือคุณนิกเขาบอกว่าเห็นพี่โมเขายังมายิ้มให้อยู่เลย

โมอามินาบอกว่าเปล่าไม่ได้ไปยืนคุย
อาจจะเป็นความเข้าใจผิดที่นิกคิดว่าโมอามินายิ้มให้
แล้วก็ชี้หน้าเพราะเธอใส่แมสตลอดเลย

ส่วนกับป้าแตงค่ะป้าแตงคนนี้ค่ะ
ยืนยันคำเดิมค่ะว่าเป็นแม่บ้าน
ได้เงินเดือนสองหมื่นห้าพันบาท
แล้วก็ที่ผ่านมาโมอามีนาเนี่ยก็ไปเยี่ยมพ่อโสตลอดนะ
แม้จะไม่ได้อยู่กับพี่แตงโมทุกวัน
แต่ก็รักพี่สาวคนนี้ไม่แพ้คนอื่นเลยค่ะ

โมใส่แมสสองชั้นเนอะ
น้องไม่น่าจะเห็นว่าเรายิ้มหรือไม่ยิ้ม

ไม่ได้มีการชี้หน้าอะไรแต่อย่างใด
เพราะฉะนั้นหนูไม่ได้มีการพูดคุยใดกับน้อง

ที่ป้าแตงพูดนะคะตอนที่คุณพ่อป่วย
ถามว่าโมไปเยี่ยมไหมโมก็ไปเยี่ยม
งานรับปริญญาพี่ถามว่าโมเจอป้าแตงไหม
เจอก็ยืนเต้นกับพี่โมอยู่เราก็เห็น
จะบอกว่าไม่เคยเจอก็ แปลกเนอะ
ผู้จัดการบ้านหน้าที่คือ
แม่บ้านไงอ่านั่นแหละค่ะ
เขาแค่ไม่ชอบคำว่าแม่บ้านเท่านั้นแหละ
นะคะก็เป็นข้อความทั้งสองฝั่งเลยเนาะ

คุณโมอามินายืนยันว่าพี่แตงเนี่ยเป็นแม่บ้านจริง

เดี๋ยวฉันเป็นคนจัดการเป็นคนจ่ายตังค์เนี่ย
อะไรต่างให้แตงโมอยู่เลยเขาบอกว่า

ไม่เคยเจอคนชื่อโมอามีนา

อันนี้เวลาเราฟังข่าวต้องฟังทั้งสองฝั่ง ค่ะ

ตอบไม่ตรงกันเลยนะคุณผู้ชม